เสียคุณมืดไข่มุกอดีตนักร้องนักดนตรีวงพลอยนะคะ
ที่ท่านได้เสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ
เมื่อวานนี้มีการจดพิธีรดน้ำศพนะคะแล้วก็สวดพระพิธรรมเป็นคืนแรกค่ะ
ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ค่ะเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะคะ
ที่วัดนวลจันทร์สาราสามกรุงเทพมหานคร
มีการจัดพิธีรดน้ำศพคุณมืดไข่มุก
และอดีตนักร้องดังวงพลอยเจ้าของเพลงดังไม่ได้เจตนา
และสมองจนท่านได้เสียชีวิตลง
หลังจากที่ต้องเผชิญโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
มีบรรดาศิลปินและเพื่อนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ

พยาบาลได้เรียกคนในครอบครัวให้ไปดูอาการ

เพราะว่าหัวใจนั้นเต้นช้าลงแล้ว
หลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลาสองวันสามคืนนะคะ

คุณพ่อมีอาการหยุดหายใจไปแล้วด้วยค่ะ
คุณหมอก็เลยแจ้งว่าเกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
ซึ่งทางครอบครัวเองก็อยากจะขอบคุณพี่บินบรรลือฤทธิ์
รวมไปถึงหลวงพ่ออลงกฎวัดพระบาทน้ำผู้

ที่ได้คอยช่วยเหลือคุณพ่อมาโดยตลอดค่ะ
ส่วนทางด้านภรรยาของพี่มืดไข่มุกเองก็บอกนะคะว่า
ก่อนที่สามีจะเสียชีวิตนั้น
ตัวเองดูแลกันมาอย่างใกล้ชิดค่ะ
เช็ดตัวเปลี่ยนแพมเพิร์ตทุกเช้าเย็นมาโดยตลอด
แล้วก็คิดว่าพี่เขาจะยังอยู่กับครอบครัวได้อีกนาน
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็มาด่วนจากไปแบบนี้